ทีนี้พอมาดูเพื่อไทยเรื่องของการขอขมาก้าวไกล
ยังไงนะยังไงนะดิฉันเชื่อว่าหลายคนพอฟังข่าวนี้แล้วแบบ
เฮ้ยขอฟังหน่อยจะมามีก้าวไกลเป็นสูตรในการจัดตั้งรัฐบาลงั้นเหรอ
หรือจะไปขอขมากันวิธีไหนคุณ
ลองฟังเรื่องนี้เพราะว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยเนี่ยนะคะ
เรื่องของการโหวตนายก ซึ่งตนเนี่ยขอเสนอการจัดตั้งรัฐบาลพิเศษ
ไม่มีการเปลี่ยนคั่วนะ แต่คุณผู้ชมฟังดีๆ จะเป็นการสลายขั้วทั้งหมด
คือมันเป็นโอกาสที่จะทำให้ความขัดแย้งต่างมันคลี่คลายแล้วก็สลายไป
ตอนนี้เพื่อไทยได้แจ้งเหตุผลให้กับคณะเจรจาแล้วก็ผู้มีอำนาจของก้าวไกลแล้ว
เดี๋ยวต้องรอคำตอบไงว่าก้าวไกลจะรับนัดวันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้
แต่ขออย่างเดียวว่าไม่แตะต้อง หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์
เรื่องนี้คุณภูมิธรรมย้ำนะคะว่าการขอเสียงจากทุกพัก
พักเพื่อไทยดำเนินการแบบเท่าเทียมไม่มีการคุยต่อรองเรื่องตำแหน่งอะไร
เพื่อไทยหวังว่าก้าวไกลจะให้โอกาสได้มานั่งพูดคุยกัน
อะไรที่ติดค้างคาใจเนี่ยก็พร้อมยินดีจะไปขอโทษยินดีจะไปขอขมา
ดังนั้นพูดแบบนี้ก็คือแปลว่าถ้าเกิดว่ารับนัดแล้ว
จะมาหารือร่วมกันอีกครั้งเพื่อขอเสียงไง
ให้ทางก้าวไกลยกมือโหวตแคนดิเดตนายกจากเพื่อไทย
แต่คำว่ายินดีจะไปขอโทษและขอคำมาจะใช้วิธีไหนอย่างไรนะ
ฟังเสียงคุณภูมิธรรมแล้วกันนะ ฮะ ลอง ฟังค่ะ
ไม่ว่าอะไรที่เคยเกิด ไม่ว่าอะไรที่เคยเป็นปัญหา
แล้วก็ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นอาจจะมีส่วนจากพรรคเพื่อไทย
หรืออาจจะมีส่วนจากผมเนี่ยเรายินดีไปขอโทษขอเข้ามา
แล้วก็เรายินดีที่จะไปแสดงความต้องการ
ความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับการหาทางออกจากวิกฤตประเทศครั้งนี้ จะให้เราไปที่พรรคก้าวไกลเราก็ยินดี
วันนี้เรายินดีไปที่ทุกพรรค ถ้าคิดว่านี่คือทางออกที่จะแก้ปัญหาประเทศได้
เพราะฉะนั้นพรรค ก้าวไกลที่เราจะไปพบเนี่ยกำลังนัดเวลากันอยู่
เพราะว่าจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ตามเนี่ย
ก็เป็นเวทีหนึ่งที่เราจะไปแสดงเจตจำนงที่เป็นจริง อืมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ได้ฟังเสียงคุณภูมิธรรมแล้วนะคะทีนี้ มาดูเรื่องสองลุงหน่อยดีกว่าเอ๊ะจะมีการจับมือกับสองลุง
ไหมหรือยังไงจะมาร่วมรัฐบาลกันหรือเปล่าก็ถามคุณภูมิธรรมค่ะ
คุณภูมิธรรมบอกว่าวันนี้ได้คุยกับทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียม
จะมีการสลายคั่วและไม่มีลุงอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ที่ร่วมมือกันและประเทศเดินไปข้างหน้าเนี่ย
สามารถตั้งรัฐบาลแล้วก็แก้ไขปัญหาประเทศได้
นโยบายของใครที่ไปต่อไม่ได้ก็ต้องไปเป็นฝ่ายค้าน
สำหรับการไปขอเสียงจากก้าวไกลเนี่ยไม่ใช่เพราะเสียงสวไม่พอนะ
แต่อยากจะให้การร่วมมือกันครั้งนี้มันเป็นจุดเริ่มต้น
การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่มีมาเท่าไหร่เกือบยี่สิบปี
แล้วเราก็บอกด้วยค่ะบอกว่าการแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลวันนี้เนี่ย
ยังมีพักชาติพัฒนากล้าเอามาร่วมนี่ไงเห็นไหมคุณภูมิธรรมก็ยืนยัน
ส่วนพักที่ยังอยู่ระหว่างการนัดหมายก็คือชาติไทยพัฒนา
แล้วก็เพื่อไทยรวมพลังที่บอกนะคะ
เพื่อไทยรวมพลังก็คือคุณกังฟูวัศวรรษนี่แหละคุณผู้ชม
มาดูตัวเลขเนี่ยก็ถ้าเกิดว่ามีพรรคลุงด้วย สี่สิบ กับ สามสิบหก เนี่ยนะคะ ได้มาอีก เจ็ดสิบ กว่าเสียง ค่ะ อืม ครับ